จับตาดูนางงามสายมูคนนี้เพราะว่ามูที่ไหนได้ที่นั่น
ที่สำคัญเกิดเรื่องมหัศจรรย์ใจหลายครั้งหลายคนด้วย
เมื่อวานนี้นะคะเจ้าตัวเดินทางไปรำแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธค่ะ
แต่งตัวสวยงามเลย คือเราเคยสัมภาษณ์น้องมาแล้ว สวยจังเลยเนาะ
แล้วคือน้องเป็นนักร้องด้วยเป็นนางงามด้วยคือปังมากนะคะ
ปังที่สุดเลยล่ะค่ะโดยไปนะคะที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พร้อมด้วยเพื่อนนางงามร่วมเวทีเนี่ยค่ะแต่งตัวสวยงามเลยนั่งเรียงกันแบบนี้เลย
จัดเต็มนะ ยังไม่ทันได้เริ่มรำบวงสวงค่ะก็มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น

จู่ไม่ใช่เมฆก้อนเมฆเป็นรูปช้าง
จากแดดที่สว่างจ้าเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏเป็นพระอาทิตย์ทรงกฎค่ะ
แล้วลักษณะของก้อนเมฆที่อยู่กึ่งกลางปรากฏว่าคล้ายกับรูปช้าง

คุณผู้ชมหลายคนตกตะลึงเลยอะค่ะ
น้องมะปรางพอได้ยินชาวบ้านทักมาชาวบ้านแล้วอุ้ย

พระอาทิตย์ทรงกฎเสร็จปุ๊บเมฆหมอกมันออกไปปุ๊บ
เนี่ยมันเริ่มมีงวงเป็นหน้ารูปช้างแบบนั้นเลยอะ
น้องมะปรางพอได้ยินชาวบ้านทักมาแบบนี้ถึงกับขนลุกเลยนะคะ
เพราะว่าก่อนเดินทางมามีแม่จ้ำคนที่เป็นร่างทรงประจำตัวน้องมะปรางเนี่ย
ทักด้วยบอกว่าเอาหนูมีช้างไปไหนมาไหนด้วยตลอดหรือเปล่า
โอ้โหน้องมะปรางนี่ขนลุกเลยรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีความเหมาะเจาะเกิดขึ้นนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ก็เกิดเหตุมหัศจรรย์ไปแล้วบนฟ้า
คราวนี้นะคะมาต่อด้วยการรำแก้บนของน้องมะปางค่ะ
ลีลาการลำคือต้องบอกว่าอ่อนช้อย งดงามนะคะ
ชาวบ้านบางส่วนบอกว่าเธอคือหลานพญานาคาราชค่ะ
หลังเสร็จพิธีนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูขันน้ำมนต์นะคะ
ขันน้ำมนต์ตรงนี้นี่การรำก็อ่อนช้อยแขนเนี่ย
โอ้โหเป็นวงสวยงามมากหยดน้ำตาเทียนค่ะ

ลองดูเห็นไหม มันหงอนออกมานะคะ มัน

คนสวยมาลำทั้งทีเกิดเรื่องมหัศจรรย์ตลอดเลยค่ะ
มารามวงสวงตามที่ได้บนบานสารกล่าวเอาไว้ค่ะ
น้องมะปรางบอกว่าการเดินทางมาที่นี่
ทำให้ชีวิตปังมากขึ้นทุกครั้งที่มาเหยียบเท้าตรงนี้เลย

แล้วก็เชื่อว่าคงได้เดินทางมาอีกเรื่อย

ก็จะประกวดปีหน้านี่แหละค่ะรอดูเลยนะ
ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของเลขมงคลในพิธีค่ะ

ไม่ต้องซูมไม่ต้องดูไม่ต้องเดาค่ะ

สองศูนย์สองถือว่าเป็นเลขมงคลนะคะปักอยู่ตรงบายสีแบบนี้เลย
แล้วก็ยังมีตัวเลขที่เป็นป้ายทะเบียนรถของน้องนะคะ
น้องมะปรางเนี่ยเพิ่งถอยออกมาใหม่สดร้อนเลย

ไปฟังเลขทะเบียนดีกว่าว่าเป็นเลขอะไรกันค่ะ
ก็มีหกสี่สองค่ะแล้วก็ห้าเจ็ดเก้าศูนย์
ขอที่นี่แหละค่ะก็ได้ทั้งบ้านได้ทั้งรถได้ทั้งงาน
ได้ทั้งชื่อเสียงได้ทุกอย่าง
ที่นี่เลยเคยบวงเคยบวงสวงไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็ขอในรอบนั้นแล้วก็มาได้ในรอบนี้อีก
แล้วก็บวงสวงอีกแล้วก็ขอในวันนี้อีก
อาจจะได้บวงสรวงอีกรอบหนึ่งนะคะ

ย้ำกันอีกสักครู่อีกสักทีนะคะ
ก็เลขทะเบียนรถรถคันใหม่สองคันนะคะ

แล้วน้องจะประกวดมิสแกรนด์สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ สองศูนย์สองสี่ปังปะล่ะ นี่
แล้วแต่คุณผู้ชมปังไม่ปังก็คิดดูเอาละกัน

คันไม่ธรรมดานะคะ